คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าวางถุงกาวลงก่อนใช่ไหม

หมายถึงว่าเวลาใครทำอะไรที่มันบ้าบอเนี่ย

แต่ข่าวนี้บอกคุณผู้ชมวางช้อนซ่อมลงก่อน

ที่ที่ผมบอกว่าผมกับปุ้ยไม่เกี่ยวเพราะว่าดอม

แปดนาทีเขากินข้าวเช้ากันวันนี้วันหยุดดอม
แต่ผมเตือนคุณผู้ชมแล้ววางช้อนซ่อมลงก่อน

เนี่ย เฮ้ยจริงเหรอนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย

ชาวเน็ตบางคนครับเป็นคนขายหมูด้วยนะ มาชี้แจงเลย ไม่ใช่โยเกิร์ตอะไรหรอกนี่ฝีค่ะ
ส่วนมากจะเป็นที่เนื้อส่วนสันคอ แต่ไม่อันตรายค่ะ เจอแล้วก็ทิ้งเราแม่ค้า
เราแม่ค้าหมูเนี่ยเจอบ้างแต่ไม่บ่อยค่ะ สาวเจ้าของคลิปตอบว่าน่าจะใช่ อืม
แต่อันนี้เป็นสะโพกหมูจ้าไม่คิดว่ามันจะเป็นอร่อยแบบขมคอ

คำถามที่ว่าถ้าเจอหนองในเนื้อหมูแบบนี้เนี่ย
นักวิชาการกับนักโภชนาการเคยตอบแล้วว่าถ้าใช้ความร้อน
ทำให้มันสุกทานได้นะคุณผู้ชมไม่เป็นอันตรายครับ

แต่ถ้านิดหน่อยก็ยังพอทานได้
แต่ถ้าเจอเยอะขนาดนี้เพื่อความสบายใจอย่าดีกว่า
เออเนี่ยทำไมน้องเขาพิมพ์มาพี่ดอมยาวเหยียดเลย
โอ้ย เราเนี่ย เราเนี่ยนะ หิวโยเกิร์ต